ใครชอบทานผลไม้บ้างยกมือขึ้น
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้นะคะนอกจากจะได้ทานผลไม้
ส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วได้ทำบุญด้วยนะคะ
ผลไม้กระจายบุญค่ะที่วัดสวนแก้วนะคะ
โอ้โหเพียบเลยค่ะจะเอาอะไรเลือกสรรกันได้เลยนะคะ
พระราชธรรมนิเทศพระพยอมกัลยาโน
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เชิญชวนคนไทยร่วมช่วยเหลือสังคมช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้
แบบยกกำลังสองในโครงการผลไม้กระจายบุญ
ด้วยการสั่งซื้อผลไม้สดจากวัดสวนแก้ว
เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลที่กำลังทำงานอย่างหนักหน่วง
ในการรักษาคนไข้เอาชนะกับไวรัสโควิด สิบเก้า
เหมือนกับการทำบุญแบบยกกำลังสองคือ
สามารถช่วยวัดได้ด้วยและสามารถช่วยทั้งคนที่กำลังทำงานเพื่อสังคมได้ด้วยค่ะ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
ชรา หรือนายทหารจะซื้อไปให้ลูกน้อง หรือนายจ้างจะซื้อไปให้ลูกจ้าง หลวงพ่อคะหลวงพ่อเจ้าขาป้ายแล้วแต่หยิบแล้วแต่หยอดเนี่ยมันอยู่ตรงซุ้มมะม่วงแล้วพอพูดถึงทุเรียนเนี่ย
นำมาช่วยเหลือคนชะลาคนงาน
รวมทั้งช่วยเหลือเด็กในเรื่องของการศึกษา
เพราะฉะนั้นเชิญชวนคนไทยนะคะ
ช่วยเหลือสังคมด้วยการสั่งซื้อผลไม้ในโครงการ

ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญแบบยกกำลังสองด้วย
คือตอนนี้เนี่ยพระพยอมท่านบอกว่าทางวัดเนี่ย
ก็มีการปิดวัดแต่ว่ากิจกรรมต่างก็งดไปด้วย
แต่ว่าเรื่องของการกระจายบุญแบบนี้ไม่ได้งดนะคะ
เข้าไปในวัดสั่งซื้อได้ไปสิวันนี้